เอามาดูในส่วนของการติดตามหาพยานหลักฐานกันบ้างนะคะ
สสเต้มงคลกิจอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ก็ยังไม่หยุดในการที่จะหาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
อย่างกรณีเมื่อวานที่มีการออกมาแถลงนะครับ

ในคลิปที่เจอเนี่ยมีเรือสปีดโบ๊ทสองลำนะคะ
แล่นตามกันมาถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ปรากฏว่าวันนี้นะคะเจ้าของเรือสปีดโบ๊ท
ลำอีกลำนึงที่ไม่ใช่ลำของคุณแตงโมเนี่ย

แสดงตัวโดยการเข้าไปแจ้งความและลงบันทึกประจำวันค่ะ
บอกว่าเขาอยู่ในคลิปนั้นแต่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าเรือลำนั้นเป็นเรือของคุณแตงโม
คือเขาก็แล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาไปตามทางของเขาเองนะคะ
วันนี้ที่สพเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นายธรรมศักดิ์เติมจิตอารีนะคะ
เจ้าของเรือสปีดโบสต์รุ่นมอเทอเร่ สองจุดห้า ฟุตลำสีเทา

ก็เข้ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากที่ถูกนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
เอาไปกล่าวอ้างในคลิปจากกล้องวงจรปิด
เอาไปลงในเฟซบุ๊กบอกว่ามีเรือสองลำขับตามกันมา
และเป็นที่น่าสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเรือของคุณแตงโมหรือไม่
นายธรรมศักดิ์บอกว่าเขาเพิ่งทราบข่าวเมื่อวาน

ก็เลยต้องรีบมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ในวันนี้

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรือของคุณแตงโม

แต่ยอมรับนะคะว่าเป็นเรือของตนเองจริง

ซึ่งมันอยู่ในคาบเวลาคาบเกี่ยวกันนะคะ
นี่คือคลิปที่เมื่อวานทางคุณมงคลกิจออกมา

ส่วนตัวเขาบอกว่าวันนั้นออกไปขับเรือเล่นตามปกตินะคะในตอนเย็น
ก็ขับออกจากท่าเรือนะคะไปแถวเกาะเกร็ด
แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินตามเส้นทางวัดกู้
หลังจากนั้นก็มุ่งเข้าเมืองตอนค่ำไปดูไฟ
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้เห็นความผิดปกติอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเรือลำนั้นเป็นเรือของคุณแตงโมค่ะ
ในเหตุการณ์เองเราเห็นเรือคุณแตงโมไหมครับ ผมก็
มาให้ดูอะก็ต่างกันเกือบ
ชั่วโมงเลยนะครับผม

ก็คือเพื่อที่ว่าเดี๋ยวสสเต้อาจจะเข้าใจผิด

อืมนี่คือไม่ได้มีอะไรนะพี่เนาะ ไม่มีครับ
ถ้าจะถามว่าสสเต้

วันแล้วคุณวราพร แล้วได้ ไม่ นะ
ได้ไปแล้วกี่คลิปมองเห็นกี่มุมขอโทษนะฮะ

เก็บหมดแล้วมั้งคะหมดหรือยังริมแม่น้ำเจ้าพญา

นะฮะร้อยห้าสิบมุมคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้มีคนส่งข้อมูลมาให้สสเต้เนี่ยว่าไปดูซิ
ทำให้สสเต้ต้องมาไล่ดูกล้องวงจรปิด
เขาก็เห็นเห็นแบบที่เขาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะ
หรือบางทีก็ขับล่วงหน้าไปก่อน
สสเต้วันนี้นะได้กล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือสภาพระรามห้าของกรมเจ้าท่า
ทุ่มสามสิบห้านาที
แต่จะเป็นลำที่ขับล่วงหน้าก่อนเรือคุณแตงโมหรือไม่
สสเต้ยังไม่ได้ฟันทง
อีกหนึ่งจุดนะครับที่สสเต้ได้กล้องวงจรปิดมาคือที่ร้านกระแชงมอน
ตะบนกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดนนทบุรี
กล้องวงจรปิดตอน ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
จับภาพเจ็ตสกีสามลำนะฮะ ขับนำหน้าไปก่อน
โดยสสเต้บอกว่าให้ช่วยกันดูว่าใช่หรือเปล่า
นอกจากนี้สสเต้ยังโพสต์เฟซบุ๊ก
เจ็ดสกีสี่ลำไปรายงานตัวที่สพเมืองนนทบุรี
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ให้ตำรวจสอบปากคำซะ
แล้วก็รับการตรวจคราบเลือดคราบเลือดทุกขัดทุกลำด้วย